คุณผู้ชมครับ คำว่ารักแท้มีอยู่จริงนะฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูรักแท้ของผู้ชายคนหนึ่งนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายศักดิ์ชัยสุพันธมาศ
อายุสามสิบเก้าปีเขาเป็นชาวอุดรธานีนี่ฮะ
ภรรยาเนี่ยเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว
ตอนนี้เขากำลังเดินเท้าครับมีเพื่อนร่วมทางเป็นสุนัขสองตัวกับแมวอีกหนึ่งตัว
ค่ะเดินเท้าจากจังหวัดตรังเพื่อจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปที่ดอยอินถนนเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณศักดิ์ชัยกับภรรยาเนี่ยเจอกันแล้วก็แต่งงาน
อยู่กินด้วยกันตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้า แล้วไปทำงานรับจ้างทำสวนอยู่ที่จังหวัดตรัง
แต่เมื่อปีห้าเก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย
ภรรยาของคุณศักดิ์ชัยถูกสุนัขกัดนะฮะถูกสุนัขกัดแล้วก็ ป่วยอยู่สิบเจ็ดวันป่วยหนัก
เลยกระทั่งเสียชีวิต คุณศักดิ์ชัยก็เสียใจมากนะครับ ค่ะ
แล้วก็นึกถึงตอนที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่
เคยสัญญาเอาไว้ว่าจะพาภรรยาไปเที่ยวดอยอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่
เมื่อทำศพเผาศพภรรยาแล้ว
ก็เลยนำกระดูกหรือว่านำเท่าอัฐิของภรรยา
เดินเท้าจากจังหวัดตรังจะไปดอยอินถนนจังหวัดเชียงใหม่ให้ได้
จะเอากระดูกไปถึงจุดหมายที่นั่นให้ได้
ก็เลยออกเดินเท้าจากจังหวัดตรัง
มาตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาฮะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มกราคม สองพันห้าร้อย
ตอนนี้เดินมาแล้วหนึ่งปีเจ็ดเดือนนะฮะ

ป่าช้าตรงนั้นก็นอนตรงนั้นเจอวัดที่ไหนเข้าไปพักเข้าไปนอน

มุ่งมั่นมาตลอด แล้วก็เจอชาวบ้านอยู่ตาม ค่ะ
รายทางต่างนานาเนี่ยเขาก็มาให้กำลังใจนะฮะ
เอาข้าวเอาของเอาของกินเอาน้ำดื่ม
เอาเงินมาให้มั่งเพื่อให้คุณศักดิ์ชัยเนี่ย
เขาทำตามสิ่งที่มุ่งหวังเอาไว้
ให้ถึงจุดหมายณวันนี้เดินมา
ใกล้ถึงแล้วนะครับมาถึงที่
อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะฮะ
ก็ช่วยทำบุญครับผมเดินไปทำงานที่ใต้เนาะ
ที่ใต้ ไปทำงานเกือบจะสิบปี ทีนี้ ครับ

ภูเก็ตมั่งสุราชมั่งแล้วก็สุดท้ายไป

ไปอยู่ตรังประมาณไม่ถึงปี
แล้วเจอกันตอนไหน เจอตั้งแต่พศ

อำเภอ ปะเหลียน

หมากัดครับ หมากัดได้สิบเจ็ดวันครับ

เจ้าของมาผมได้ยาหมองตลับเดียว
แบบ ศรัทธาในรักแท้อะค่ะ

คือแบบตั้งใจมากนะพี่

อืมเดินมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น้อง
หมาสองตัวเงี้ยเพื่อนแบบซื่อสัตย์มากนะคะ
ว่าผู้ชายแบบนี้นี่หายากไหม หายากหายาก

ก็ไปทำก่อสร้างกับภรรยา

ครับก็อีกสิบสี่โลก็ถึงแล้วนี่คะ

ตอนนี้ก็เข้าไปถึงอีกสิบสี่กิโลเมตร

ไปที่บ้านเกิดของนายศักดิ์ชัยนะคะ

ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ก็ไปคุยกับพี่สาวอะค่ะ

สุพันธมาศอายุห้าสิบหกปีนะคะ

รักมากไม่มีลูกด้วยกันนะคะ
แล้วก็เคยพากลับมาเยี่ยมญาติที่จังหวัดอุดรธานีด้วยแหละ
แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยพอภรรยาป่วยจนเสียชีวิต

พี่สาวบอกว่าคือแบบเสียใจเหมือนแทบจะเสียสติอะค่ะ
คือญาติต้องไปรับนายศักดิ์ชัยไปอยู่ทำงานด้วยกันที่กรุงเทพ

แล้วก็เขาก็ออกเดินทางนะเก็บเสื้อผ้าสิ่งของใส่รถเข็น
กับน้องหมาสองตัวเจ้ากระเช้ากับเจ้านโม
ก็ออกไปแล้วก็นานโทรศัพท์ติดต่อกลับมาที่บ้านที
แล้วก็บอกกับที่บ้านว่าไม่ต้องห่วง

รู้เลยว่าจะตั้งเป้าไปถึงวันไหนยังไงเนี่ย
จะกลับบ้านปีหกสามก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่าน้องชายไปเชียงใหม่นะคะ
พี่สาวก็เลยฝากบอกแบบนี้ค่ะคือฝากบอกน้องชายแบบพูดทั้งน้ำตาเลยนะ
ว่าถ้าโปรยอัฐิภรรยาบนดอยอินทนนท์เสร็จสิ้นตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วเนี่ย
กลับบ้านเถอะ มาช่วยกันดูแลพ่อที่แก่มากแล้ว
ที่บ้านก็มีความรักนะเป็นความรักจากคนในครอบครัวไง
เป็นความรักความอบอุ่นอีกแบบนึงคือจากญาติพี่น้องจากคนในครอบครัว
ที่เขาพร้อมจะมอบให้กับคุณศักดิ์ชัยนะคะ
มาเบิ่งพ่อแน่มาเบิ่งพ่อใส่ใหญ่แน่
มีบ่มีก็กินอยู่บ้านเฮาเนี่ยเนาะ แม่ มีหยังก็มาอยากมากินนำกัน

คุณศักดิ์ชัยนี่เขาสตกสติอะไรทุกอย่างสมบูรณ์ดีหมด
เขาทำเพราะเขารักแท้จริงเขายึดมั่นในตัวภรรยาของเขาจริง
จริงก็เนี่ยอีกไม่กี่กิโลถึงดอยอินถนนแล้ว
เสร็จภารกิจก็กลับไปอยู่บ้าน

เป็นความรักจากครอบครัวนะคะ